แต่ว่าข่าวแรกค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะ
เจ๊มอยร้อยแปดนำเสนอไปคู่รักซุปตา
เป็นเหมือนขอทานออนไลน์ชอบไปขอกินฟรีเขา
ล่าสุดนะคะก็มีข้อมูลค่ะจากลอสเอ็นเจลิสส่งมาเลยค่ะ
เพื่อนที่ฉันอยู่แถวนั้นนะคะก็ส่งรูปมาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็ชี้ชัดเจนเลยนะคะว่าไม่ใช่คุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
คุณเจนนี่เนี่ยไปทานจริงนะคะแต่ไม่ได้มีพฤติกรรมเป็นแบบว่า

กินฟรีแล้วไม่ให้เขาถ่ายรูป ใช่นี่ภาพนี้แหละค่ะ

นะคะเจ้าของเฟซบุ๊คหน่อยพลิกนิดนึงนะคะ
เจ้าของร้านนะคะที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยค่ะ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเล่าความน่ารักของเจนนี่

พอทานเสร็จเจนี่ก็จะพยายามจ่ายเงินเนี่ยแหละค่ะ
คุณมิกกี้ก็ยังกวักมือเรียกพนักงานมาบอกว่าจะจ่ายตังค์ให้นะคะ
แต่ว่าก็คือเราก็คือไม่
ปกติแม่กินอาหารไปร้านเขาก็ต้องจ่ายเงินไหม
แต่ปรากฏว่าก็คือแบบด้วยความน่ารักให้ทานปกติ
แล้วปรากฏว่ามีคนมาขอถ่ายรูปนะคะ

เพราะว่าคุณเจนนี่เขาก็ยังท้องอยู่นะคะ
ก็คือไว้ให้คลอดก่อนแล้วค่อยมาถ่ายนั่นเองค่ะ
ยังปิดท้ายนะคะประโยคสุดท้ายด้วยว่า
เจนนี่น่ารักมาอุดหนุนค่ะนะคะ
เห็นโพสต์ชี้แจงแบบนี้ก็เรียกได้ว่าสยบข่าว
บอกว่าเป็นคู่รักขอทานออนลงออนไลน์ไม่จริงเลยนะคะ
แล้วก็กำหนดคลอดของคุณเจนนี่ก็ใกล้คลอดแล้วนะคะ
อีกแค่สองเดือนเราก็จะได้เห็นทายาทตัวน้อยของคุณเจนนี่
อาจจะเร็วกว่านั้นด้วยเพราะว่าเขาแข็งแรงกันมากนะคะ
แต่จริงเจนนี่ก็ไม่ได้เคยจะโซมอะไรเลยนะ